ดูเหตุการณ์หนุ่มคนงานก่อสร้างเขาเคยทำงานกับนายจ้างนะฮะ
หลังจากที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เจอกันพักหนึ่งกลับมาเจอกันใหม่
จำได้ในจ้างค้างค่าจ้างอยู่สองวันวันละห้าร้อยเป็นเงินหนึ่งพันบาท
เอาเงินค่าแรงผมมาแล้วเขาเมามาด้วยนะฮะ
นายจ้างก็โมโหทะเลาะกันเขาอ้างว่าถูกนายจ้างทำร้ายเขาก่อน
เอามีดจ้วงแทงปักอกไปหนึ่งทีอันนี้ฝ่ายผู้ชายไม่ได้เสียชีวิต
นอนบาดเจ็บหายใจรวยลินคนแทงยังยืนด่าอยู่ข้าง
แต่ภรรยาในจ้างอะตายไปแล้วครับ ตายไปหนึ่งศพแล้วนะฮะ
อยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะและตัวเขาก็ไม่ได้หนีนะ
ยืนอยู่นี่อันนี้ภรรยานอนเสียชีวิตไปแล้ว
สภาพเป็นแบบนี้เลยขออนุญาตเบอร์ภาพนิดนึงนะฮะ
คนที่ก่อเหตุเขาบอกเขาเป็นนายจ้างเขาเขาเป็นลูกจ้าง
เขาต้องการจะเอาเงินค่าจ้างเขาที่นายจ้างค้างเขาอยู่นะฮะ
คนที่นอนหายใจโรลินเมื่อกี้เนี่ยนะคือนายวิทยามะสูงเนินอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกมีดแทงที่อกซ้ายแล้วก็ไหล่นะกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาล
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ผู้หญิงที่นอนเสียชีวิตเนี่ย
เป็นภรรยาของนายวิทยาชื่อว่านางสาววราพรภูแสนศรีอายุสี่สิบแปดปี
โดนแทงที่ราวนมซ้ายตัดคู่หัวใจเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรี
คนที่ก่อเหตุเมื่อกี้โดนนั่งเอากุญแจมือใส่อยู่เนี่ย
คือนายบุญมาโถทองอายุสี่สิบปีนี่คนนี้เมามาเชีย
พอแทงเขาเสร็จก็ยืนด่าเขาตรงนั้นไม่ได้หนีไปไหนฮะ
ในมือเขามีมีดอยู่มีดยาวสักหกนิ้วได้นะฮะตำรวจก็มา
พันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับสพเมืองชนบุรีก็มา
มาถามเอาไหนซิไปแทงเขาทำไมพูดมาสิเขาบอกว่า
ผมก็เคยทำงานกับนายจ้างวิทยานี่แหละแล้วเขาค้างค่าจ้างผมอยู่สองวัน
วันละห้าร้อยเป็นเงินหนึ่งพันบาทนะฮะผมไม่ได้เงิน
ผมก็เลยออกไปไปหางานใหม่แล้วแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ย
กลับมาเจอกันพอดีมาทวงค่าจ้างค้างเก่าอยู่
แต่เขาถูกสองสามีภรรยาในจ้างเขาเขาอ้างแบบนี้นะ
ขวานถือมาจะมาฟันเขาแล้วฝ่ายผู้หญิงเอาก้อนหินมาทุบหัวเขาก่อน
เขาก็เลยวิ่งไปเอามีดเนี่ยไปแทงต่อสู้สุดท้ายตายหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งฮะ ทวงค่าแรงเขา แทงเพราะอะไร ทวงเงินค่าแรงแล้วเขาด่าเมียพ่อผมครับ อ๋อเขาด่าแม่เหรอ อ๋อแล้วค่าแรงเท่าไหร่ สองพันอืมเราแทงสองคนเลยเหรอ เขาผมเมียเขา สองพันครับ ผมลงรถมาผมทวงค่าแรงเขา
เมียเขาเป็นคนเอาก้อนหินทุบหัวผมครับ ผัวเขาเป็นคนล็อกผมไว้ อ๋อ อ๋อ
เราเลยแทงสองคนเลย รับสารภาพเนาะ ครับผม รับสารภาพครับ
ค่าแรงอะไรอะ ค่าแรงผมทำงานก่อสร้างครับ อยู่กับ

เขาบอกว่าก็นายวิทยาเนี่ยนะ
จอดกระบะไว้แล้วก็ถือขวานลงมาทะ
คนที่ก่อเหตุก็เลยวิ่งไปเอามีดมาแทงสองคนนั้นอันนี้คนเห็นเหตุการณ์

เพราะว่ามีภรรยาเขาโดนแทงไปเสียชีวิตหนึ่ง
ตอนนี้ก็มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ